มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ

กู้ภัยกว่า ยี่สิบ นายนะคุณนะ
งัดซากรถคันนี้นะครับ

แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีอาการสาหัสด้วยนะครับ
นี่เป็นวินาทีชีวิตจริงๆนะฮะ

เป็นวินาทีที่กู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ

ที่ไปพุ่งชนต้นไม้แบบนี้นะครับ

ติดอยู่ภายในกระบะสี่ประตูสีบรอนเทา
หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูสองสี่เจ็ดสี่กำแพงเพชร
สภาพห้องโดยสารพังยับเยินนะครับ
หลังเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนน
สายผลโยธินขาล่องหมู่สามนะฮะตำบลคลองขลุงอำเภอกำแพงเพชรนะครับ
ตำรวจกู้ภัยใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะฮะ
ช่วยกันงัดซากกระบะคันนี้อย่างเร่งด่วน
และประเมินอาการของผู้บาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง
ระหว่างรออุปกรณ์ในการตัดทางที่จะมาถึงนะครับ
ใช้เวลา สิบห้า นาทีสามารถนำร่างของผู้บาดเจ็บสาหัสออกมา

พบว่ามีบาดแผลชะกันตามตัวนะครับ
คอนโซลของรถกดทับแล้วก็ขาหัก

ผู้บาดเจ็บได้เดินทางกลับจากทำธุระ
ตัวเมืองกำแพงเพชรเพื่อกลับเข้าบ้าน

แต่คุณผู้ชมฮะสุดท้ายนะครับ
ผู้บาดเจ็บท่านนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็ต้องขอแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ

เพื่อหาหลักฐานการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
และแน่นอนต้องมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดจุดต่าง
จับภาพได้ไหมถึงการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ช่วงนี้ยังเป็นวันหยุดก็ขับรถขับรา
ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ